อ้าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เจ้าของไล่เนี่ยเขาปลูกไว้๕ไล่
แล้วพอเขาทราบข่าวว่าเออทางวัดเนี่ยจะทำน้ำสมุนไพร
เพื่อแจกจ่ายให้ชาวบ้านดื่มนะฮะ

จ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
มากับพระลูกวัดแล้วก็คณะกรรมการวัด

จะได้เอาไปต้มทำน้ำสมุนไพรให้ญาติโยมดื่มกัน
หลวงพ่อแป๊ะนะฮะท่านเจ้าวาดวัดนะครับ

ติดตามข่าวสารเรื่องโควิดสิบเก้ามาตลอดนะ
แล้วทีนี้เนี่ยทราบข่าวว่ากระชายขาวมีสรรพคุณในการที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ
หรือจะโควิดได้ก็แล้วแต่นะฮะผลการศึกษาต้องไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับได้มากได้น้อยได้แบบไหนอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่ามองว่านี่คือการที่จะสร้างภูมิได้ส่วนหนึ่งทำให้ชาวบ้านเนี่ยแข็งแรงจากสมุนไพรไทย ก็เลยมาขุดกระชายกันนะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะท่านเจ้าวาดท่านเล่าไว้นะครับ
ตอนที่ยังไม่คิดไอ้โควิดนี่นะ
ยี่ห้าสามห้ามาช่วงนี้มันจะขึ้นช่วงโควิด
ขึ้นมา มันก็ราคามันก็เยอะไงขึ้นมาสู้ตอนนี้มันปั้นราคากันเอง
เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแป๊ะอยู่แล้ว อ่ากับ ค่ะ
ปลูกไว้แล้วบอกโอ้โหมันขึ้นเยอะกำลังงามเลย
พอทราบข่าวว่าหลวงพ่อจะทำน้ำสมุนไพรแจกจ่ายให้ชาวบ้านดื่มเนี่ย
ก็เลยให้มาขุดไปได้สามร้อยกิโลกรัมนะฮะ
ไปได้วันนี้เนี่ยแต่หลวงพ่อบอกเอาแค่นี้ก็พอ
ที่เหลือเอาไว้เผื่อให้มันขึ้นใหม่แล้วก็เอาไปขายทำทุน
จะได้มาปลูกใหม่ชาวบ้านจะได้เอามาต้มไปดื่มกัน

คือช่วงนี้เนี่ยเรื่องของสมุนไพรไทยก็มาแรงเหมือนกัน
ในช่วงเวลาที่คนก็กำลังรอวัคซีนกันอยู่

มีพื้นที่ที่อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ

พระครูธรรมกฐาสุนทรเจ้าอาวาสค่ะ

เป็นการต้มสมุนไพรสู้โควิดสิบเก้า

เช้าวันนี้ต้มยา

ในตัวยานี้จะมีคา มีขิงเก มีกระชาย
ตะไคร้แล้วก็ใบชะพรู
สมุนไพรที่มีความเผ็ดร้อน
เอาให้ผู้ป่วยกินกัน

เช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วเลยรับรองห้าวัน

ถ้าเป็นเลวนี้เชื่อจะหมด

อ่าเดี๋ยว คว้าอะไรโจรแล้ว แต่คนที่เป็นคนที่เป็นเลยนะ
กินกว่าไหนจูน วันนี้ค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
พอรู้ข่าวก็เลยต้องลงพื้นที่มาดูนิดนึงอะนะคะ
สำหรับการต้มยาสมุนไพรนะคะแล้วก็ไม่รู้แหละ
ยาใครจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องหนึ่งแต่มาตรการในการป้องกันดูแลตัวเองจากโควิดอะ
ยังไงก็ต้องมีก็เอาหน้ากากอนามัยกับเจลล้างมือเนี่ย
มอบให้กับตัวแทนศูนย์กักตัวที่ทางวัดร่วมกับโรงพยาบาล ชุมพลด้วยนะคะ
ยานี่ท่านเป็นคิดเองไหมครับท่าน
ยาอาจารย์ได้ได้มาจากครูบาอาจารย์เนี่ย
แล้วอะนะคะเขาก็บอกว่าก็เน้นเรื่องของสมุนไพรไทยอะไรแบบนี้แหละค่ะ
มีขามีขิงมีกระชายฟ้าทลายโจรต่างนะคะแล้วเขาก็ต้มกันไป
ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของสมุนไพรต่างเนี่ย
มันยังอยู่ในช่วงของการทดลองศึกษาวิจัยอะนะคะ ครับ
ยังไม่ได้มีรายงานหรือการศึกษาที่ไหนมาสนับสนุนชัดเจนว่า
มันสามารถป้องกันการติดโควิดสิบเก้าได้
คือถ้าท่านจะไปทำกับข้าวทานต้มเป็นน้ำดื่มสมุนไพรพวกนี้
อันนี้ได้ได้ค่ะอ่าแต่ถ้าท่านจะไปโอ้โห
ไปแบบเพื่อจะป้องกันไม่ให้เราติดโควิดหรือว่ารักษาโควิดอะไรได้ขนาดนั้นเนี่ย
อันนี้ต้องไปปรึกษาไปถามคุณหมออย่างจริงจังนะฮะ
คือที่ฉันหาข้อมูลมาให้เขาบอกว่ากระชายขาวเนี่ยนะ
ตอนนี้เนี่ยมันมีสารสกัดจากกระชายขาวที่มันสามารถ ลดการแพร่เชื้อของไวรัสได้จริงต้านไวรัสได้จริง
แต่ว่ามันเป็นการทดลองที่อยู่ในหลอดนะคะยังไม่ได้อยู่ในคน
แล้วก็การที่จะเอาไปใช้เนี่ยต้องใช้เป็นสารสกัดเท่านั้น
คุณหมอบอกแบบนี้หมอแพทย์แผนไทยก็บอกแบบนี้
นี่ฮะภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องของสมุนไพรก็แล้วกัน ค่ะ